ส่วนความคืบหน้าชายวัย หกสิบแปด ปีที่ถูกรถจักรยานยนต์ที่หนีการไล่ล่าของตำรวจมาชน
คนชนเนี่ยเสียชีวิตส่วนคนถูกชนตอนนี้อาการบาดเจ็บอยู่ที่โรงพยาบาล
เหตุเกิดแถวซอยโชคชัยสี่
ตอนนี้ทั้งสองครอบครัวอยากให้ตำรวจเนี่ยนะคะมาชี้แจงมาแสดงความรับผิดชอบค่ะ
ที่เห็นนี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
กรณีอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่
นายสำอางแก้วทิ้งวัยหกสิบแปดปีเคราะห์ร้าย

แล้วก็มาชนเขาอย่างจังอย่างที่เห็น
ผู้เสียชีวิตลูกศรสีแดงเดี๋ยวจะสักครู่จะเห็นเจ้าหน้าที่เนี่ยลากออก
ตำรวจลากออกมาคือแบบไม่เบามือเลยอะ
ไม่รอกู้ภัยด้วยนะคะ

พูดคุยกับนางสาวนีแก้วทิ้งเป็นลูกสะพ้ายของนายสำอาง
เธอบอกว่าเห็นเหตุการณ์นะคะขณะที่พ่อสามีถูกรถชน
ร่างของนายธีรพันธ์คนชนก็ถลายไปติดอยู่ที่หลังล้อรถที่จอดอยู่ริมถนน
จากนั้นตำรวจสองนายขี่รถจักรยานยนต์ตามมาจอดรถ
แล้วก็ลากร่างของนายธีรพันธ์ออกมาโดยไม่รอกู้ภัย

ส่วนพ่อสามีค่ะนอนเจ็บอยู่กลางถนนเธอไม่เธอก็รีบเข้าไปดูอาการ
แต่ว่าตำรวจไม่ถามสักคำเลยว่าใครเป็นญาติ
แต่ว่าที่หูขวายังมีเลือดไหลออกมาหน้าผากเหนือคิ้วขวามีบาดแผลหนังเปิด
หนักที่สุดคือกระดูกตั้งแต่เชิงกรานจนถึงข้อเท้าขวาหักสี่ท่อน
พ่อเนี่ยมีทั้งโรคหัวใจโรคเบาหวาน ประกอบกับอายุก็มากแล้ว
หากผ่าตัดอาจมีความเสี่ยง จึงต้องใช้ทีมแพทย์สามด้านวิเคราะห์ประเมินอาการ
ค่าผ่าตัดของเธอเนี่ยนะคะของพ่อเนี่ยอยู่ที่ประมาณหนึ่งล้านบาท
โอ้โห อ่า สูงมากค่ะ นะคะหนึ่งล้านบาท
โดยไม่มีตำรวจของสน.โชคชัยติดต่อมาแสดงความรับผิดชอบค่ะ
ไม่โอเคเลยอะสำหรับเราเนอะ
แบบมาล่าเขาพูดง่ายเลยนะเหมือนหมูเหมือนหมาเลยนะ
ลากแบบ อืม
ถ้าเกิดพี่คนที่เขาเสียชีวิตเนี่ยเป็นญาติของพี่ พี่จะรู้สึกยังไงครับ? อืม
ก็ต้องเอาเรื่องอะ ถึงแม้ว่าเขาจะผิดหรือเขาไม่ผิดก็ตามอะ
ก็ช่วยมาดูแลรับผิดชอบกันนิดนึงอะค่ะ
ยังไงก็ถึงแม้ว่ามันจะเหมือนกับว่า ไม่ใช่ไม่ใช่ความผิดของตำรวจโดยตรงอะไรอย่างเงี้ย
แต่ก็ต้องมาชี้แจงว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
แสดงสปิริต กระเช้าดอกไม้ก็ยังดีนี่อันนี้กระเช้าก็ยังไม่มีมา

ไปพบกับนางวิไลวันจันสุเทพผู้เป็นแม่ของผู้เสียชีวิตร้องไห้ตลอดเวลา
ยืนยันนะคะว่าหลังลูกพ้นโทษคดียาเสพติดมาเกือบหนึ่งปี
ก็ไม่เคยกลับไปยุ่งเกี่ยวอีกเลย กู้ภัยที่ปั๊มหัวใจให้ลูกวันนั้นบอกว่า
ไม่มียาเสพติดในตัวลูกของเธอค่ะ เธอข้องใจว่าทำไมตำรวจถึงไล่ล่าลูกขนาดนั้น
อยากให้ตำรวจชี้แจงเธอเองไม่มีความรู้เรื่องกฎหมาย
ขอเรียกร้องความเป็นธรรมให้ครอบครัวด้วย
ก็ก่อนที่เขาจะไปเย็นวันนั้นน่ะก็ไม่รู้อะแม่แม่ยังพูดกับหลานอีกคนนึงเลย
บอกว่าวันนี้ดูโต๊ะแบบเหมือนหดหูนะเหมือนแบบเฉยดูแบบเหงานะ
ยังคุยกับหลานอีกคนนึงเลยแล้วแบบพอโต๊ดขับรถออกไปจากในซอยเนี้ย
ซอยบ้านแม่แม่ก็มองแบบจนสุดสายตานะแม่บอกว่าวันนี้ไม่รู้เป็นอะไร
รู้สึกมันต้องถอนใจยังไงบอกไม่ถูกแม่ดูกล้องดูคลิปอะ
คือว่าน้องพาดไปอยู่ใต้ท้องรถแล้วอะแม่อยากทราบว่าทำไมคุณตำรวจถึงดึงร่างน้องออกมา
มันมันรับไม่ได้นะคะเออแบบถึงน้องจะเสียหรือยังมีชีวิตอยู่อย่างเงี้ย
ก็ไม่สมควรลากลากออกมาแบบนั้นใช่ไหมคะแม่ก็ช่วยโต๊ะเต็มที่อะ
คือว่า ไม่รู้ตำรวจจะไล่ล่าโต๊ะเรื่องอะไรจนโต๊ะเสียชีวิตอย่างนี้
แม่ก็สู้เต็มที่เพื่อลูกนะ
ให้กำลังใจกันหลังจากจัดงานศพเสร็จค่อยมาตกลงเรื่องค่ารักษาพยาบาล
แล้วก็มองไปในทางเดียวกันว่าควรจะออกมาชี้แจงหรือว่าแสดงความรับผิดชอบ
เรื่องนี้ทางตำรวจสนโชคชัยยืนยันกับไทยรัฐทีวีนะคะ
ว่าเหตุที่ต้องติดตามผู้เสียชีวิต
ส่วนเรื่องคดีความและการชดใช้ค่าเสียหายก็ต้องว่ากันไปตามกฎหมายค่ะ